หิวกันหรือยังตอนนี้ตีห้าเกือบหกโมงแล้วนะคะ
หิวไหมไม่รู้ว่าทุกคนหิวหรือเปล่าแต่ดิฉันหิวแล้วค่ะ

พาไปทานนี่ค่ะข้าวขาหมูที่ชาวบ้านบอกว่าอร่อยที่สุดในจังหวัดกำแพงเพชร
ละลายในปากแต่ไม่ละลายในมือ
คือเนื้อค่ะเห็นบอกว่าพอเข้าปากปุ๊บแทบจะละลายได้เลยอะ
มันนุ่มมากคือนุ่มลิ้นมากอะนะคะ
นี่ ขายดีถึงขั้นว่าคุณเห็นไหมคนต้องไปต่อคิวเข้าแถวแบบนั้นนะคะ
นี่ค่ะร้านขาหมูชื่อว่าข้าวขาหมูมาลีค่ะ
มีคนมากินเนี่ยบอกเป็นเสียงเดียวกันนะคะบอกว่าเป็นข้าวขาหมูที่อร่อยอร่อยอร่อยที่สุดของจังหวัดกำแพงเพชรเลยเพราะข้าวขาหมูของร้านแม่มาลีเนี่ยคือนุ่มจนแทบละลายในปาก
น้ำซุปก็หอมอร่อยกลมกล่อมกำลังดีนะคะขายดิบขายดี
จนคนมารอหน้าร้านแทบจะทุกวันอันนี้ขายใกล้หมดแล้วนะคะ
ทีนี้เรามีโอกาสไปพูดคุยกับคุณพันนวลัยกายศ อายุ สามสิบสาม ปี
ต้องบอกอายุด้วยนะเป็นเจ้าของร้านค่ะเธอเล่าบอกว่า
สูตรการต้มขาหมูมาจากแม่นะคะคุณแม่มาลีค่ะ
ซึ่งการต้มเนี่ยต้องใช้ไฟที่มีอุณหภูมิที่เหมาะสมในหลายระดับตามเวลานะคะ
ช่วงต้นก็ใช้ไฟอีกแบบหนึ่งช่วงกลางก็ใช้ไฟอีกแบบหนึ่ง
ช่วงปลายในการต้มก็ใช้ไฟอีกแบบหนึ่งนะคะจนทำให้เนื้อเนี่ยเปื่อยยุ่ย
หนังใสสีสวยและนุ่มมากเพียงแค่ใช้ที่คีบคีบขึ้นมา
คุณจินตนาการตามนะคะเพียงแค่ใช้ที่คีบขึ้นมา
ก็สามารถแกะกระดูกออกจากเนื้อได้แล้วถึงขนาดนั้นนะคะ
นุ่มของมันนะบางทีเราไปทานข้าวขาหมูบางร้านนะ
คือมันเหนียวอะแข็งแข็งทานแล้วก็เสียอารมณ์บางวันเนี่ยนะคะ
วางไว้ตั้งแต่เช้า จนกระทั่งเย็นมันก็เลยแข็งไงครับ
เนื้อนะคะแต่นี่คือเขานุ่มมากส่วนการสับใส่จานค่ะ
เริ่มจากเนื้อก่อนจากนั้นตามด้วยหนังทับด้านบน
แล้วก็ใช้คณะลวกกับน้ำต้มขาหมูสับนะคะ
ใส่ข้างจาน ตามด้วยไข่ต้มผ่าซีกอีกหนึ่งฟอง
ปิดท้ายด้วยการราดด้วยน้ำต้มขาหมูกลมกล่อมมาก

มีหยุดกลืนน้ำลายด้วยครับคุณผู้ชมฮะแม่ไม่เห็นภาพผมเล่าให้ฟัง

มันเยาวยวนใจค่ะนักชิมบอกว่ามันอร่อยมากคุณนักข่าว
จริงอยากให้มาลองราคาก็เป็นมิตรมากค่ะ
คือราคาเนี่ยนะคะจานธรรมดาจานละสี่สิบบาทนะ
สิบบาทนี่ถือว่าถูกนะคะเทียบกับยุคนี้สมัยนี้
พิเศษห้าสิบบาททำเป็นกับเนี่ย จานละเจ็ดสิบบาท
ไข่ต้มฟองละห้าบาทเท่านั้นนะคะนอกจากขาหมูแล้วที่ร้านแม่มาลีนะคะ
ยังมีข้าวมันไก่ด้วยบางคนบอกว่าข้าวขาหมูบางทีทานเยอะมันก็
พี่ไม่ทานนะพี่ทานข้าวมันไก่แทน อ่าได้ค่ะที่ร้านก็มีข้าวมันไก่นะคะ
ร้านจะใช้ช่วงเนื้อสะโพกกับน่องนะคะเพราะว่าเนื้อเนี่ยมันจะมีความนุ่ม
แล้วมีมันแทรกด้วยใช่ไหมคะเนื้อเนื้อน่องอย่างเงี้ยนะคะอร่อยไม่แพ้ข้าวขาหมูเลยแหละ
พูดมาถึงขนาดนี้แล้วนะคะใครที่ผ่านไปผ่านมาจังหวัดกำแพงเพชรก็แวะไปได้นะคะ
ข้าวขาหมูข้าวมันไก่แม่มาลีนะคะร้านตั้งอยู่ตรงไหน
อยู่ที่ตลาดศูนย์การค้าจังหวัดกำแพงเพชรค่ะเปิดร้านเนี่ยขายสองช่วงนะคะ
คุณผู้ชมฟังดีนะขายสองช่วงช่วงกลางวันแล้วก็ช่วงเย็นจนถึงกลางคืนนะคะ
ไปช่วงเช้าอาจจะไม่ได้ทานนะ เห็นไหม ยั่วกันแต่เช้าแบบนี้แหละค่ะ น่ากินน่ากิน